สวัสดีครับจับตาเตือนภัยเกาะติดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฟังการคาดการณ์คร่าวไปแล้วนะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกันนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุ
ที่ตอนนี้ล่าสุดสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วเป็นอย่างไรนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นณขณะนี้นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กลุ่มก้อนเมฆยังคงมีการก่อตัวหนาตานะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
กลุ่มฝนยังคงตกชุกเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากนี้ครับจุดที่เราเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ก็คือเป็นบริเวณที่มีการก่อตัวของดีเปรชั่นที่อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องในวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับ
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ก็คือตอนนี้จะสังเกตว่ารัศมีของกลุ่มฝนนั้นมีการแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์แล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ชาวจังหวัดประจวบคิริขันชุมพรอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับ
มีการดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่โดยรอบเข้าสู่ศูนย์กลางไป
หลังจากนี้นะครับก็จะเริ่มมีบทบาทอิทธิพลนะครับ

สังเกตว่ากลุ่มฝนสีเขียวสีเหลือง
ฝนก็จะเริ่มตกหนักมากยิ่งขึ้น
แล้วคาดการณ์ว่าจะตกหนักต่อเนื่องไป
จนถึงช่วงสายของวันนี้
ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่พายุนั้นได้หอบเอากลุ่มฝนออกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย

พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะรับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ
จากพายุจะสังเกตจุดสีขาว
เป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
ทัพสแก่แถวบริเวณสามร้อยยอดนะครับ
กรูดบางสะพานใหญ่นะครับ
พื้นที่เหล่านี้ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็คงต้องเฝ้าระวังตลอดค่ำคืนนี้นะครับ
หลังจากนี้พายุก็จะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับ
บริเวณอ่าวเบงกอมุ่งหน้าต่อไปนะครับพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
ความรุนแรงของพายุลูกนี้ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะช่วยดูดเอากลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของเราออกไปด้วย
นี่คือภาพรวมนะครับในพื้นที่ภาคใต้
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับ
อยู่บริเวณทางตอนบนก็อ่อนกำลังลงไปนะครับทำให้ความหนาวเย็นลดลง
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนหมอกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ช่วงเช้าใครที่จะใช้รถใช้ถนนอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
จากอากาศเย็นก่อนหน้านี้มาเจอกับความชื้นที่เริ่มแผ่เข้ามาปกกลุ่ม
ก็จะทำให้เกิดหมอกหนาตาเกิดขึ้นได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ